แต่เดิมนั้นการแสดงละครในจะมีเรื่องที่ใช้ในการแสดงเพียงไม่กี่เรื่อง
ซึ่งเรื่องที่นำมาเล่นคือรามเกียรอุณรุษ และอีเหนา
โดยแรกเริ่มนั้นการแสดงละครในก็นิยมเล่นกันเฉพาะรามเกียรติ์กับอุณรุท
แล้วจึงค่อยมีการแสดงเพิ่มเติมในการเล่นเรื่องอีเหนา
เนื่องด้วยเป็นการแสดงที่เกิดขึ้นในรั้วในวังผู้แสดงจึงต้องเป็นผู้ที่ได้รับการฝึกฝนให้มีทักษะ
ความชำนาญในการร่ายรำเป็นอย่างดี เน้นการแสดงที่มีระเบียบแบบแผนสวยงามและอ่อนช้อย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน